อ๋อไม่จริงค่ะ

คือขอค้านที่พี่ต้นพูดได้ไหม

อยากจะพาไปทานที่นี่นะคะ
ชาตินี้ต้องได้กินกะเพราตายาย

คุณตาคุณยายบอกว่าก็ขายได้กำไรน้อยหน่อยนะคะ
อาหารอร่อยแบบนี้พาคุณผู้ชมไปทานเลยนะคะ
ไปที่ไหนล่ะจันทบุรีระยองฮิสั้นจันฮิยาว

นี่คือหมูนะคะไม่มีไก่ผสมไม่มีไก่สอดไส้นะคะ

เห็นไหมพี่เห็นแล้วซีดปากเลยอะ
นี่โขลกพริกสดแล้วก็ผัดลงไปแบบนั้น
นี่ใส่กะเพรา ใส่เข้าไปแล้ว

นั่นแหละค่ะนี่นี่นี่พาไปร้านนี้นะคะ
แล้วจะบอกว่าขายดีขนาดไหนพี่ต้น
ถึงขั้นว่าต้องให้บัตรคิว

สั่งใส่ห่อกลับบ้านอย่างเดียวพี่เห็นไหมเนี่ยให้เยอะ

ขายได้ไงก็ขายไปแล้วขายได้ไง
แต่ไม่รวมไข่ดาวนะไข่ดาวต่างหากนะฮะ
เฉพาะข้าวกับกะเพราหมูเนี่ยยี่สิบห้าบาทจ้ะคุณ
คุณตาสละอายุหกสิบสามปีคุณยายนิดอายุเจ็ดสิบสี่ปีนะคะ
คุณป้าคุณตากับคุณยายเนี่ย

มาร้านนี้ชาตินี้ต้องได้กินกะเพราตายายนะคะ
เออมีโซโลแกนชาตินี้ต้องได้กิน

ก่อนตายต้องได้ไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยเหรออารมณ์เนี่ยเหรอใช่เนี่ยเนี่ย
ก่อนตายต้องได้กินกะเพราตายายร้านนี้ค่ะ
โอ้โหแล้วคุณตาตักเหมือนว่าหมูโลละร้อยอะ

นี่ค่ะเห็นไหมคะเห็นไหมเห็นกระดานดำไหม
กะเพรานี่ห่อละยี่สิบห้าบาทยังไม่ขึ้นราคา
ต้องดอกจันทร์ตัวโตยังไม่ขึ้นราคา
แต่ไข่ดาวขอขึ้นราคาหน่อยนะคะ
ขอขึ้นขอขึ้นห้าบาท

เดี๋ยวนี้ก็ขายไข่ดาวฟองละสิบบาทนะจ๊ะ
เข้าใจคุณตาคุณยายนะเข้าใจนะคะ
ลูกค้าขาประจำร้านนี้ต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่านะคะ

หมูก็ให้เยอะข้าวก็ให้แยะนะคะ
บางคนถึงขั้นบอกว่าทานไม่หมดกันเลยทีเดียว
บอกคุณตาคุณยายลดปริมาณข้าวลงหน่อย
ไม่ต้องเยอะขนาดนั้นเพราะทานไม่หมดนะฮะ
เห็นไหมพี่ต้นใช้ข้าวหอมด้วยนะ
ใช่ค่ะใช้ข้าวหอมด้วยนะคะ
ขนาดว่าผู้ใช้แรงงานเนี่ยมาซื้อที่นี่บอกโอ้
อิ่มจุกอะนะคะบางคนเนี่ย

คือตื้นตันที่คุณตาคุณยายขายของถูก
ใช่ค่ะอร่อยแล้วก็ถูกด้วยคือไม่ใช่ถูกอย่างเดียว
อร่อยด้วยถูกด้วยคุณภาพดีด้วย

คุณตาสละบอกว่าคือเมื่อก่อนขายขนมหวาน

กระแสรักสุขภาพไงคนไม่ทานหวาน

ฝีมือการผัดกะเพราของคุณตาสละเนี่ยโอ้โห

ขายมาตั้งแต่ราคาหมูยังไม่ขึ้นเลย
ราคาห่อละยี่สิบห้าบาทตอนนี้คุณตาบอกว่า
ก็ขายยี่สิบห้าบาทเหมือนเดิม

เน้นปริมาณขายได้เยอะหน่อยจำนวนห่อเยอะหน่อย
ก็ไปเอากำไรตรงนั้นมานะคะ คุณตาสละผัดไปแล้วเล่าให้ฟังด้วยสิคะ

ที่จันทบุรีชาตินี้หนูจะไปกินของคุณตาให้ได้ ต้องไปรับบัตรคิว ยิ่งตอนเย็นเนี่ยยิ่งแน่นเลยพี่ต้น ใช่ค่ะ ขายถึงเย็น ต้องไปรับบัตรคิว เอาขายถึงเย็นเลยเหรอ
แจกบัตรคิวเลยนะคะขายถึงสักประมาณทุ่มหนึ่ง ขายถึงทุ่มหนึ่งคือเริ่มเปิดขายตั้งแต่บ่ายสาม จนถึง ทุ่มหนึ่ง เนี่ยเนี่ยค่ะคุณตาได้ยินพูดไหมเหลือร้อยสองร้อยกำไรก็เอาแล้ว ค่ะจิตใจดีมากเลยนะคะเพราะฉะนั้นใครอยู่ใกล้ๆตรงนั้นไปอุดหนุนคุณตาได้นะคะครับ มันแกขายช่วยคนมากกว่าเนี่ย ช่วยเหลือคน ฮะ
ข้างหอนาฬิกาท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีค่ะ